หลังจากมีการประกาศห้ามนำถังแก๊สที่เป็นเหล็กเข้าไปในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
วันนี้ก็มีการสะท้อนออกมาจากผู้ประกอบการบอกว่า
ถ้ารัฐบาลจริงจังนั้นปัญหานี้จะหมดไปภายในสามเดือนครับ
จากกรณีที่มีการประกาศห้ามนำถังแก๊สเหล็กขนาด สิบห้า กิโลกรัม
หรือว่าเล็กกว่าเข้าไปในพื้นที่สามจังหวัดชะแดนภาคใต้
ผู้ใดฝ่าฝืนมีโทษทางอาญาจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับตั้งแต่ สิบสาม มกราคมเป็นต้นไปนั้นนะครับ
ล่าสุดมีเสียงสะท้อนออกมาจากผู้ประกอบการในพื้นที่ครับ
โดยนายวิรพันธ์แทร่ตั้งเจ้าของร้านจำหน่ายและแลกเปลี่ยนถังแก๊สในตัวเมืองยะลา
ก็บอกว่าโดยทั่วไปครับร้านจำหน่ายแลกเปลี่ยนถังแก๊สทุกร้าน

ก่อนหน้านี้ก็ให้เปลี่ยนมาแล้วหลายปีแต่ก็ยังเปลี่ยนไม่เสร็จเรียบร้อย
เนื่องจากว่ายังมีถังเหล็กให้แลกเปลี่ยนหลากหลายยี่ห้อ
เชื่อว่าหากบังคับอย่างจริงจังภายในสามเดือนถังเหล็กก็จะหมดไปจากพื้นที่
ปกติทุกร้านมันก็มีถังเหล็กหมด
แล้วทีนี้ถังพลาสติกถังพลาสติกคุณต้องเอามาเปลี่ยน
สมานอาจารย์ประจำคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา
ก็บอกว่าคำสั่งการห้ามใช้ถังแก๊สเหล็กนั้นเคยออกมาแล้วครั้งหนึ่งครับ
แล้วก็ได้ออกมาอีกครั้งในการควบคุมมาตรการ
ดูแลการใช้ถังแก๊สให้เปลี่ยนจากถังเหล็กเป็นถังพลาสติกนะครับ
โดยการประกาศมาตรการนี้ส่งผลกระทบกับประชาชนอย่างแน่นอน
เฉพาะผู้ที่ใช้ในการประกอบอาหารตามบ้าน
หรือผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหาร
กระทั่งนักศึกษาที่ใช้ตามหอพักบ้านพักต่าง